ไปต่อกันที่วัยรุ่นเหมือนกัน
เขม่นใช้ปืนเหมือนกันอีก

ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกอยู่ไม่ได้แล้ว

เนี่ยครับโอ้โหเท่านั้นแหละ
พอรู้ว่าเป็นเสียงปืนครับไปล่ะ

เข้าไปในโกดังจากนั้นก็มีผู้ชาย

เกิดขึ้นในโกดังเก็บสินค้าแห่งหนึ่ง
ข้างซอยสามวาเจ็ด

ย่านมีนบุรีกรุงเทพมหานคร

ทำงานอยู่ในโกดังแห่งนี้เล่าบอกว่า
ยืนคุยกันอยู่หน้าโกดังเมื่อกี้เนี่ยได้ยินเสียงนะ
เอ๊ะมันคล้ายปืนเนอะ

แต่จังหวะนั้นมีผู้ชายวัยรุ่นเสื้อสีส้มที่ผมบอก
วิ่งเข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือนะฮะ
ไปแล้วนี่สีส้มที่วิ่งเข้ามานะฮะ
พฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่นอุกอาจจริงครับ

บันทึกเหตุการณ์ตอนก่อเหตุเอาไว้ได้คุณผู้ชม
เขาขี่จักรยานซ้อนสองกันมานะนะครับ
โดยคนซ้อนท้ายเป็นคนชักปืนออกมายิง
เนี่ยเห็นตอนชักว่ายิงเนี่ยยิงโอ้โหเห็นจ่ะเลย

เมื่อกี้จังหวะวิ่งตกใจใช่ไหมมานับให้น่าจะสักหกนัดได้
เพราะดีนะไม่มีใครโดนลูกหลงนะครับ
แต่ก็มีรถกระบะได้รับความเสียหายไปด้วย
ส่วนสาเหตุของการทะเลาะวิวาดกันเจ้าของคลิปเนี่ยไม่รู้หรอกนะ
แต่คาดว่าน่าจะเขม่นกันเรื่องของแบบ
ความขัดแย้งต่างสถาบันคู่อลิต่างสถาบันนี่แหละ
เดี๋ยวตำรวจจะเรียกผู้ก่อเหตุมาชดใช้ค่าเสียหายครับ